คุณผู้ชมคะที่จังหวัดลำพูนโอ้โหมีเหตุระทึกที่แบบ
ทุกคนเห็นภาพนี้แล้วกลั้นหายใจเลยค่ะ

ที่คนก็จะขี่แล้วขึ้นไปนี่เราจำลองให้คุณผู้ชมได้ดูเลย

แล้วมีคนขึ้นพารามอเตอร์มาแล้วอยู่เครื่องมันดับ

ลอยอยู่กลางอากาศเครื่องดับแล้วร่วงลงไปแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห เคราะห์ดีมากนะคุณ
คนที่อยู่บนพารามอเตอร์ดีดตัวขึ้นมาทัน
ไม่อย่างนั้นนี่ไม่อยากจะคิดเลยจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบ
โอ้โหสดร้อนวันนี้เลยอะค่ะ
ขับรถออกไปทำงานถึงหมู่บ้านทาทุ่งหลวงนะคะ
ขึ้นไปบนท้องฟ้าเอ้ามีแก๊งพารามอเตอร์หลายลำ
เขากำลังบินอยู่ก็เลยจอดรถถ่ายคลิปซะหน่อย
ไม่ค่อยได้เห็นไงปกติแล้วอยู่อยู่พารามอเตอร์ลำนึงเนี่ย
เครื่องมันดับแบบชัดดาวน์ไปเลยค่ะนิ่งเลย
แล้วร่วงลงมาชนกับกำแพงรั้วบ้านของชาวบ้านนะคะ
แต่อย่างที่บอกเคราะห์ดีคนที่อยู่บนพารามอเตอร์
ลำนั้นน่ะดีดตัวออกมาก่อนแต่ถึงจะดีดตัวออกมาเนี่ย
ร่างเขาก็ตกกระแทกพื้นอยู่ดีจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เนี่ยนอนอยู่แบบนี้ค่ะเขาก็เลยรีบโทรแจ้งเหตุ
ยังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลทาทุ่งหลวงในอำเภอแม่ทา
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่อะค่ะ
เขาบอกว่าตรงกำแพงปูนข้างบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ดูคุณมันกระแทกเป็นรูขนาดเนี้ย แรงนะคะ แสดงว่าแรงมากนะ
คือมันเป็นรูแบบเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรอะค่ะ
เป็นจุดที่พารามอเตอร์มันร่วงลงมากระแทกจนเสียหาย
ซึ่งตอนที่ทีมข่าวไปถึงเนี่ยเพื่อนคนเจ็บก็ทำการเก็บกู้
รามอเตอร์ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าแปดโมงเช้ากำลังขับรถจะไปทำงาน
เงยหน้าขึ้นไปดูฟ้าอ้าวมีคนขับพารามอเตอร์อยู่สามลำบินอยู่ข้างบน
แต่มีหนึ่งลำเนี่ยลักษณะดูแล้วบินต่ำมากเลย
ที่สุดในบรรดาพารามอเตอร์ทั้งหมดที่บินอยู่กลุ่มก้อนตรงนั้น
ตอนแรกก็คิดว่าเออเขาอาจจะบินต่ำเพื่อดูวิวทิวทัศน์หรือเปล่า
แต่เห็นว่าเอ๊ะมันต่ำลงเรื่อย
มันดูผิดสังเกตแล้วล่ะเขาหยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้เลย
เราถึงได้เห็นคลิปนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมมันต่ำลงมาเรื่อย
เรื่อยแบบนี้เลยอะค่ะแล้วหลังจากที่ตอนแรกแค่ต่ำลงมาเรื่อยเรื่อย
เหมือนพุ่งเหลาลงมาจากบนฟ้าตกลงมาที่พื้นดิน
ชนกำแพงบ้านหลังเกิดเหตุเขาก็เลยรีบจอดรถแล้วลงไปดูคนเจ็บค่ะ
แค่คิดว่าเขาจะบินมาดูวิวดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจับโทรศัพท์ว่าจะถ่ายรูปดู
ตอนเขาผ่านตรงหน้ามันตอนมีต่ำแต่ปรากฏว่าแกลงไปเลยครับ
ก่อนแกชนคือแก โดดลงก่อน ก่อนที่จะชนกำแพง
เนี่ยก็รีบลงพื้นที่ช่วยเหลือคนเจ็บทันทีเลย
บาดแผลภายนอกเนี่ยดูด้วยตาแล้วไม่มีอะไรเลยนะ
คือดูแล้วเหมือนไม่ได้เจ็บแต่คนเจ็บบอกปวดเท้าซ้ายและมือขวา
อย่างน้อยก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ต้องพาไปส่งโรงพยาบาล
ข้างนอกดูอาจจะเหมือนไม่มีอะไรแต่ไม่รู้ข้างในมันบาดเจ็บหรือว่ากระแทกอะไรหรือเปล่านะคะ
คนเจ็บเขาก็เล่าบอกว่าเขาบินพารามอเตอร์มาจากตัวเมืองลำพูน
ปลายทางที่จะไปคือสะพานขาวในอำเภอแม่ทาห่างจากจุดตกประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรค่ะแล้วจะ
ที่กำลังบินอยู่ตรงเหนือจุดเกิดเหตุนี่แหละ เครื่องเขาเกิดขัดข้องแล้วมันดับไปเลยค่ะเขาก็ตั้งใจว่าจะลงจอดฉุกเฉินอยู่ที่ลานทรายของร้านจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างนี่แหละ แต่มันคุมไปไม่ถึงมันเลยร่วงลงมาแล้วฟาดเข้ากับกำแพงบ้านโดยตรงเลยอะค่ะ เขาบอกว่าเครื่องเครื่อง เครื่องพารามอเตอร์เขา น่าจะขาด
ด้านเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุก็ให้ข้อมูลบอกนะคะว่า
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรที่กำแพงบ้านมันพังเสียหาย
จริงมันก็เล็กน้อยแหละเพราะว่าก็รู้ว่าเป็นอุบัติเหตุ
เขาบอกเขาโล่งใจและรู้สึกดีใจมากกว่าที่คนเจ็บเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรจนถึงชีวิตนะคะ
ซึ่งคนเจ็บก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบซ่อมแซมกำแพงที่เสียหายให้
แต่ว่าทางชมรมบอกว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลค่ะ
แต่ได้อัปเดตอัปเดตอาการของคนเจ็บให้เราฟังนะคะว่า
ตอนนี้กลับบ้านได้เรียบร้อยแล้วแค่เจ็บข้อเท้าเล็กน้อยเท่านั้น
ก็ถือว่าโชคดีจริงนะ
ระมัดระวังด้วยนะครับพวกกีฬาที่อาจจะมีความเสี่ยงแล้วก็อันตรายต่างนะ